ครับ อืมที่บุรีรำค่ะคุณผู้ชมสองแม่ลูกเขาคาใจนะ
เขาบอกว่าเอ๊ะทำไมหนอฉันอยู่ในหมู่บ้านเดียวกับคนอื่น
แต่รอบบ้านฉันเนี่ยมีน้ำใช้มีไฟฟ้าใช้ครับ
แต่ทำไมบ้านฉันบ้านเดียวไม่มีไฟใช้ทั้งทั้งที่เสาไฟฟ้าก็ตั้งอยู่หน้าบ้าน
สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องมีการมาร้องขอความเป็นธรรมกันแบบนี้นะคะ
สองท่านก็คือคุณพวงพยอมศรีดามาพร้อมกับคุณสุภลักษณ์ศรีดานะคะ
หลังจากที่ทั้งสองท่านบอกว่าไปยื่นขอไฟฟ้า
เพื่อที่จะเอาไฟฟ้าเข้าบ้านตัวเอง
ขอแบบนี้เป็นเวลานานนับปีแล้วแต่ก็ไม่ได้สักที
เนื่องจากอบตโคกสนวนอ้างบอกว่า
เป็นพื้นที่สาธารณประโยชน์จึงไม่สามารถออกหนังสือรับรองให้ได้
เขาก็งงสิคะเอ้าเหรอใช่เหรอ
สุดท้ายแล้วได้รับคำชี้แจงมาว่า
ที่ของสองแม่ลูกเป็นพื้นที่สาธารณประโยชน์
ไม่สามารถออกหนังสือรับรองให้ได้
งงสิก็ยังคาใจข้างในลึก
เขาตั้งคำถามต่อบอกว่าอ้าว

เกือบทั้งหมู่บ้านรวมถึงบ้านของผู้ใหญ่บ้านเอง
ก็อยู่ในพื้นที่สาธารณประโยชน์แปลงเดียวกัน

ทำไมทุกคนได้รับการจัดสรรจากภาครัฐ

แล้วก็มีไฟฟ้าใช้นะคะ ครับ
ทำกินในผืนแผ่นดินแผ่นเดียวกัน

หลังคาเรือนสามารถที่จะยื่นขอบ้านเลขที่ได้
ยื่นขอน้ำได้ยื่นขอไฟฟ้าได้ตามปกติ

ทั้งที่มีเสาไฟฟ้าเนี่ยเสาต้นนี้
ตั้งอยู่ตรงานหน้าบ้านตัวเอง
แต่ไม่สามารถขอไฟฟ้าเข้าบ้านตัวเองได้

สาธารณประโยชน์เหมือนกัน เขาก็เฮ็ดได้จ้ะแต่หลังหนูเฮ็ดบ่ได้ มันก็แปลกใจอยู่เฮาก็หาจนแล่นทุก เขาได้บ่ล่ะ แปลกใจปะ
ทีนี้ลองฟังคำชี้แจงจากผู้ใหญ่บ้านหน่อยนะคะ
คุณสำรวยคุระจอกบอกว่า
พยายามที่จะประสานทั้งทางอำเภอการไฟฟ้า
แล้วก็ให้คุณสุพลักษณ์ทำตามขั้นตอนแล้ว
แต่ตอนนี้เรื่องมันติดค้างอยู่ที่
อบตไม่ยอมออกหนังสือรับรอง

โบยไปที่อบตใช่ไหม ถามอบตต่อเลยค่ะ อ่า
มีการไปพูดคุยกับประหลัดอบตโคกสนวนนะคะคุณสรสิทธิ์สิทธิเวชบอกว่า
คุณผู้ชมลองฟังคำชี้แจงนะคะ กรณีนี้น่าจะเกิดจากการสื่อสารที่ไม่เข้าใจกันมากกว่า
ก่อนหน้านี้ตัวคนเป็นแม่เนี่ยก็คือคุณพวงพยอมเนี่ยนะคะได้มายื่นเรื่องที่อบต.
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยลูกสาวไม่ได้มาด้วยทางอบตก็เลยแนะนำบอกว่า
ให้ไปย้ายชื่อของคุณแม่ก็คือคุณพวงพยอมมาเป็นเจ้าบ้าน
หลังที่ลูกสาวอาศัยอยู่เพื่อไปยื่นเรื่องขอไฟฟ้า
เนื่องจากแม่เนี่ยชื่อแม่เป็นคนได้รับการจัดสรรสิทธิประโยชน์ที่ดินตามโครงการรัฐ
ให้ปลูกที่อยู่อาศัยแล้วให้ทำกินไม่ใช่ชื่อของลูกสาวที่อยู่ในโครงการ
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าจะใช้ชื่อลูกสาวในการที่จะไปขอไฟขอน้ำเนี่ยมันไม่ได้
เขาบอกแบบนี้นะคะอบตไม่สามารถออกหนังสือรับรองให้ได้
ยืนยันว่าไม่ได้เป็นการเลือกปฏิบัติแล้วก็ยังมีอีกหลายครัวเรือนด้วยที่เจอปัญหาลักษณะเดียวกัน
หลังจากนี้ก็จะมีการร้องเรียนมาที่อบตอบตเองก็ต้องลงพื้นที่ไปชี้แจงทำความเข้าใจให้ถูกต้องนะคะ
เพราะฉะนั้นเอาแบบนี้ใครที่เป็นชื่อที่รัฐเขาจัดสรรที่ดินทำกินที่สาธารณประโยชน์ให้
ชื่อของคนนั้นจะต้องเป็นคนไปขอไปดำเนินธุรกรรมธุรการเองทั้งหมด
ต้องให้คุณแม่เป็นคนทำ ใช่นะคะ